เมื่อพูดถึงฮ่องกงแต่ละคนอาจจะมีภาพจำต่างกันนะคะ
หลายคนรู้จักในฐานะที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินชั้นนำของโลก
และโดดเด่นมากๆในเรื่องของอุตสาหกรรมการเงิน
มีสถาบันการเงินมากมายที่ขยายธุรกิจมาเจาะตลาดเอเชีย
ก็ต้องมาตั้งสำนักงานที่นี่กันแหละค่ะ
แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลของเขาเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของการลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยี
โดยเฉพาะการสนับสนุนสตาร์ทอัพเยอะมากเหมือนกันนะคะ
เพราะนี่จะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโต
และแข่งขันได้ในระดับโลกนั่นเองค่ะ
เทปนี้อาจจะดูแปลกตากันไปสักหน่อย เพราะว่าระดาเนี่ยพาทุกคนมาอยู่กันที่ฮ่องกงนั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ
รัฐบาลฮ่องกงได้มีการทุ่มเงินลงทุนก้อนใหญ่ราวๆ สองแสนล้านดอลลาร์ฮ่องกง
ในการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อกับเหล่าสตาร์ทอัพ
ดึงดูดให้เขามาตั้งฐานกันมากขึ้น
ซึ่งไม่ได้เป็นเพื่อแค่ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ
แต่ มากไปกว่านั้น ก็ คื อ การ ส ร้าง งา นที่มี คุ ณ ภาพ ให้กับประ ชาชนของ เขาด้วย ค่ะ Uh, for those who don't know so much about our company, I would say we're thirty-four. So we're
และมีความพยายามอย่างมากเลยนะคะ ในการดึงดูด talent ให้กลับเข้ามาในประเทศด้วย
ซึ่งก็จัดขึ้นในทุกปีนะคะ ที่เป็นการเปิดโอกาสให้กับสตาร์ทอัพทั่วโลกเนี่ย
ได้ร่วมเสนอนวัตกรรม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
โดยเรื่องที่เสวนากันในงานส่วนใหญ่นะคะ
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยถึงเทรนด์ในอนาคตนั่นเองค่ะ
แต่เราก็ได้เจอกับสตาร์ทอัพไทยที่จะขยายธุรกิจมาที่นี่
เราจะพาไปพูดคุยกับเขากันสักหน่อยค่ะว่าเขามาทำอะไร
แล้วก็ฮ่องกงเนี่ยมีศักยภาพในการขยายโอกาสให้กับเขายังไงได้บ้างค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณโอ๊ตนะคะ
ซึ่งคุณโอ๊ตเนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพที่มาทำธุรกิจที่ฮ่องกงนะคะ

แล้วก็ให้เขาเล่าว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยโอกาสของสตาร์ทอัพไทยในฮ่องกงเนี่ยเป็นยังไง

ให้กับแบรนด์และเอเจนซี่ต่างๆเนี่ยสามารถมาทำแคมเปญกับเราได้ง่ายๆผ่านแพลตฟอร์ม

เลยแต่ว่าเรามาทำอะไรที่ฮ่องกงคะเพราะว่าเห็นทางคุณโอ๊ตเนี่ยก็ขึ้นเป็น speaker ในงานเหมือนกันนะคะแล้วก็มีขยายธุรกิจมาที่นี่ด้วยอยากจะให้แชร์ให้ฟังหน่อย ครับก็

แต่แบบโอ้โหเขาโตมากเลยไลฟ์ขายของวันหนึ่งเนี่ย
ซึ่งณวันนี้ประเทศไทยเองก็เริ่มจะเห็นกราฟที่มันจะเริ่มโตขึ้นมาแล้ว
ผมเลยเชื่อว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถวันหนึ่งในอนาคตเนี่ย
เราจะสามารถ partner กับทางประเทศจีนกับประเทศไทยได้ยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมา explore ตลาดรวมถึงมาลองดูงาน
มาลองมาเป็น speaker ที่เนี่ยในการช่วย sharing กันในระหว่างเชิงข้อมูล
ในอนาคตเนี่ยเราก็มีแผนที่จะขยายไปประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ

สำหรับสตาร์ทอัพไทยแล้วเนี่ยมองว่าโอกาสที่ฮ่องกงเนี่ยมันมีมากกว่าประเทศอื่น ๆ หรือว่ามากกว่าประเทศไทยขนาดไหน
ผมมองว่าฮ่องกงเนี่ยมันมีความสามารถคุยกับไทยได้ ง่ายกว่าการ ที่เราอยู่ดีเราจะไปเดินไปคุยกับคนจีนเลยเนี่ย ค่ะ อืม
ผมว่าคนจีนอาจจะมีความยากนิดนึงเนาะ อยู่ดีๆเฮ้ย you เป็นใคร you ต้องมาคุยกับ ฉันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะอ่าฮะค่ะ
ครับ อืมค่ะสุดท้ายถ้าเกิดว่าอยากจะให้แนะนำสตาร์ทอัพไทยที่เขาอยากจะขยายธุรกิจไปต่างประเทศหรือว่าอยากจะขยายมาที่ฮ่องกงเพื่อแบบ เชื่อมต่อไปจีนบ้างเนี่ยคุณโอ๊ตอยากจะแนะนำเขายังไง ครับ
มาดูก่อนว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไง มันพอจะมีลู่ทางหรือมีช่องทางในการเข้าไปร่วมลงทุน
หรือว่าเข้าไปรับลงเงินลงทุนเนี่ยผ่านช่องทางไหนบ้าง
คือผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาคมสตาร์ทอัพเองก็ตามของประเทศไทยนะครับ
รวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดอยู่ได้แหละว่า
ฮ่องกงช่วยอะไรยังไงบ้างหรือประเทศจีนหรือประเทศต่างๆ
ผมเลยมองว่าถ้าต้องการจะขยายไปต่างประเทศนะครับ
ก่อนจะเราจะขยายไปสักปีสองปีเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราควรจะมา plan กันก่อนมาดูกันก่อน

หลังจากที่เรามาฮ่องกงในครั้งนี้นะคะ
ต้องบอกว่าจริงๆ พอเรามาสำรวจในเชิงของระบบนิเวศสำหรับธุรกิจนะคะ
ถือเป็นเมืองหนึ่งที่มีศักยภาพสูงเลยทีเดียวค่ะ
ที่นอกเหนือจากเรื่องของแหล่งเงินทุนแล้วเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน

พัฒนาการด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี
รวมถึงโอกาสของสตาร์ทอัพ
และที่สำคัญต้องการขยายตลาดไปจีนแผ่นดินใหญ่
ซึ่งฮ่องกงเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนทางผ่านชั้นดีนั่นเองค่ะ